เรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยต้องยอมรับว่าทุกท่านก็ต้องการข้อมูลข่าวสาร
แต่ท่านก็ต้องตรวจสอบหน่อยนะข้อมูลข่าวสาร
โอ้โหตอนนี้โลกโซเชียลมาเต็มเลย
บางทีรับมากเนี่ยจิตตกเอานะ

เพราะวันนี้คนก็ส่งข้อความมาถามผมเยอะ

เอายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะไม่ออกจากบ้านเลยนะ

คือถ้าเขาจะประกาศแบบนั้นจริงท่านผู้ชม

ศูนย์สอบคอเขาไม่เขาไม่ปกปิดหรอกเขาก็ต้องประกาศเป็นขั้นเป็นตอน
ให้ท่านเตรียมความพร้อมกันในการรองรับต่างมาตรการต่าง
นะครับพอคนแชร์กันเยอะรัฐบาลก็ต้องออกมาชี้แจง
ประกอบกับเมื่อวานมีหนังสือจากประหลัดกระทรวงมหาดไทยไปถึงผู้ว่าทุกจังหวัด
อันนี้ก็เลยยิ่งตีความกันไปใหญ่เลยไง
ว่าให้เตรียมพร้อมอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่คนก็ยิ่งเฮ้ยสงสัยจะใช่
วันนี้โฆษกรัฐบาล นางนรมนภินโยสินวัฒน์ยืนยันนะครับ
ว่าที่มีข่าวว่ารัฐบาลจะประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบ เมษายน
นี้จะประกาศแล้วเนี่ยอันนี้ไม่จริงยืนยันยังไม่มีการประกาศอะไรทั้งสิ้น
ถ้าจะประกาศก็จะบอกล่วงหน้าเพื่อให้เตรียมพร้อมกันก่อน
ข้าวปลาอาหาร กิจการงานอะไรต่างนานาเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพร้อม
เพราะถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงจริงต้องเตรียมตัวค่ะ
ถูกต้องค่ะนะฮะขณะที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ
นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยืนยันนะครับ
ว่าเอกสารที่ประหลัดกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือไปยังผู้ว่าทุกจังหวัด
เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องโควิดสิบเก้าเพื่อรับสถานการณ์ต่าง
ไม่เกี่ยวข้องกับการที่จะประกาศเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเลย
เป็นการสั่งการให้เตรียมพร้อมในภารกิจของกระทรวงมหาดไทยนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
หรือสบคก็ยืนยัน ยืนยันว่ารัฐบาลยังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยเฉพาะข่าวที่แชร์กันลือกันว่าจะประกาศสิบเมษายนนี้แล้วยืนยันว่ายังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีการประกาศนะครับสถานการณ์ฉุกเฉินหรือเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่อย่างใดนะครับ
เพราะตอนนี้เราเพิ่งประกาศในช่วงเวลาของ หก ชั่วโมง คือ สี่ทุ่มถึงตีสี่ของทุกวัน
ซึ่งทุกท่านยังต้องการการปรับตัว ยังต้องการที่จะต้องใช้เวลาในการที่จะดูแลตัวเอง
ถ้าท่านทำได้นะครับ แล้วตัวเลขของการติดเชื้อใหม่ลดลง มาตรการอื่นๆไม่ต้องมีเลยครับ
ยืนยันได้ว่า นโยบายที่เกิดขึ้นจากท่านผอศูนย์นะครับบริหารสถานการณ์นี้นำไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง
และนี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้น แต่ท่านไปแปลงสื่อกันเอง สื่อทั้งหลายที่ไม่ว่าจะเป็นสื่อบุคคล หรือสื่อที่เป็นสำนัก หรือสื่อต่างๆ
พออ่านเอกสารของทางราชการไม่ออกก็ ผมไม่อยากใช้คำว่าอะไรเป็นตุเป็นตะขึ้นมา
ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เกิด เห็นได้มันจะมีผลกระทบไม่ว่าจะเป็นคนที่จะไปกักตุนสินค้าหรือจะรีบไปหาข้าวของอะไรมาเพราะกลัวว่าจะออกจากบ้านไม่ได้
เกิดความตื่นตระหนกกันไป ซึ่งไม่เหมาะไม่ควรในเวลาอย่างนี้เลยนะครับ
วันนี้มีคนถามผมมาทางไลน์ผมก็ส่งข่าวคุณหมอทวีสินไปให้ดูเนี่ย
ศกสบคยืนยันยังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
บางคนก็ตอบกลับมาไม่ประกาศวันนี้เดี๋ยวประกาศวันหน้า ค่ะ คือคือเราก็บอกไม่ได้หรอก
คือเราก็บอกไม่ได้หรอกว่าจะมีหรือไม่มีแต่นะตอนนี้ยังเอางี้ดีกว่ายัง
คือปัจจุบันเนี่ยเขาจะประเมินวันต่อวันเคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ย
ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นอย่าง

ถ้าไม่ดีขึ้นเขาก็คงเป็นลำดับขั้นตอนใช่ไหม
จากวันละหกชั่วโมงก็อาจจะเพิ่มเป็นแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไป
แต่ถ้าอยู่ดีจะพึ่งขึ้นมายี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เขาก็ต้องบอกกันก่อน
ก็ต้องมีมาตรการรองรับส่วนเรื่องเคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มถึงตีสี่
ที่มีมาสามคืนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่คืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
โดยไม่ได้มีหน้าที่ภารกิจจะต้องออกมาเนี่ยทั่วประเทศเก้าร้อยสิบเก้าราย
คือมามั่วสุมจับกลุ่มเลย กินเหล้าเล่นพนันปาร์ตี้อะไรพวกนี้
คืนนี้ตำรวจก็บอกว่าจะเอาจริงแบบเอาจริงแล้วนะ คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ใช่
อาจจะบอกว่า มีการผ่อนผันกันบ้างผ่อนปลนกันบ้างเตือนอะไรกันบ้าง
แต่คืนนี้เป็นต้นไปเนี่ยตำรวจบอกว่าเอาจริงเลยถูกต้องค่ะเอาจริงเลย
ไม่มีลดหย่อนผ่อนโทษไม่มีผ่อนปลนแล้วนะฮะแล้วโทษหนักนะครับฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์เนี่ยนะฮะ
จำคุกไม่เกินสองปีอ่าสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท ถ้าไปทำผิดอย่างอื่นด้วยก็ก็ถูก ถูกต้องค่ะ
โอ้โหโดนโทษพนันอีกมั่วสุม ปาร์ตี้อะไรพวกนี้โอ้ หนักหนัก ครับ อืมพ รบโรคติดต่ออีกอะไรอีก หลายเรื่องค่ะนะคะ